แต่เริ่มต้นวันนี้นะครับเราไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับ
ถ้าท่านยังจำได้นะฮะเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนึงนะครับ
ไปป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวสะพานลอยหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่นนทบุรี
ช่วงเช้านะฮะเด็กมาโรงเรียนนะครับ
แล้วก็ขับรถกระบะมาอย่างนี้จอดรถกระบะเอาไว้
พอมีเด็กนักเรียนเนี่ยเขาเดินลงมานะครับจากสะพานลอย
ก็ไปบอกเด็กว่ารถเสียช่วยไปจับพวงมาลัยให้หน่อยนะฮะ
พอเด็กเข้าไปในรถนะครับแล้วไปช่วยจับพวงมาลัย
ก็ไปฉวยจังหวะฉวยโอกาสนั้นนะครับในการอนาจารย์เขา
ไปใต้กระโปรงเขาเด็กเอาตัวรอดได้นะฮะ

แล้วก็ไปฟ้องคุณครูฟ้องอาจารย์ที่โรงเรียนนะครับ
ล่าสุดวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ ผู้ชายคนนี้เนี่ย
แม่พาไปมอบตัวกับตำรวจแล้วนายมงคลอายุสามสิบปีนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่นนทบุรีแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาเป็นคนกระบี่
แม่ก็เลยพาไปมอบตัวที่นั่นนะฮะกลับไปที่บ้านสพเหนือคลองจังหวัดกะบี่นะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เช้าสามสิบมิถุนายนนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งตัวของผู้ต้องหาเองเนี่ยรับสารภาพว่าก่อเหตุอนาจารย์จริงนะ
ตามที่เด็กนักเรียนหญิงเข้าไปบอกคุณครูนั่นแหละ
หลังก่อเหตุแล้วก็เห็นข่าวตัวเองก็เครียดมากก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับไปที่บ้านไปหาแม่
แม่เนี่ยทำงานอยู่จังหวัดกระบี่ปรึกษากับแม่แล้วก็เลยมามอบตัวนะ
แต่เขาบอกว่าที่เขาทำไปเพราะว่าเขามีอาการทางจิต
เนื่องจากบางครั้งเนี่ยเขาก็ควบคุมตัวเองไม่ได้
ยอมรับว่าเราทำ เราทำยังไงบ้างพี่ ยอมรับครับ ผมก็ไม่ได้แค่แค่
บอก บอกให้น้องเขาขึ้นไปบนรถให้เขาจับพวงมาลัยรถแล้วผมก็
พอดีผมก็ให้เขาจับพวงมาลัยรถแล้วผมก็เอามือไปจับขาเขา
ผมเข้าไปจับขาใต้กระโปรงแค่นั้นนะครับ
แต่ก็บอกว่าจับขาแต่เด็กบอกล้วงเข้าไปในกระโปรงเลย
ส่วนแม่เนี่ยก็บอกว่าลูกชายเนี่ยมีอาการทางจิตนะฮะ แต่ไม่เคยพาลูกไปตรวจรักษามาก่อนนะ
เมื่อก่อนพอลูกมาเล่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ให้ฟังก็รู้สึกตกใจแล้วก็สลดใจมาก
ก็เลยแนะนำให้มามอบตัวแล้วก็ต้องยอมรับกับการกระทำของตัวเองที่ก่อขึ้น
ท้องที่นะครับปีสองห้าสี่หกเนี่ยในท้องที่สอนอบังกอกน้อย
ปีสี่เก้าสนตลิ่งชันปีห้าศูนย์ไปก่อคดีเอาไว้ที่
นตลิ่งชันอีกนะครับรวมทั้งปีห้าสองด้วยแล้วก็
ล่าสุดปีนี้ก่อเหตุในท้องที่สพเมืองนนทบุรีนะฮะ
วันนี้แม่พาไปมอบตัวที่สพเหนือคลองที่กระบี่
นะครับเดี๋ยวก็จะประสานส่งไปยังเจ้าของคดีที่สพเมือง
นทบุรีต่อไป ค่ะแต่จะมาอ้างว่ามีอาการป่วยทางจิต
ทางประสาทโดยที่ยังไม่เคยเข้ารับการรักษาคุณหมอ
ยังไม่ได้ยืนยันยังไม่ได้บอกเลยว่าคุณป่วยจริงหรือ
เปล่าเอาข้อนี้มาอ้างก็ไม่น่าจะได้นะคะ